คุณผู้ชมกับเหตุการณ์สะพานถล่มที่หลังจากนี้เนี่ย
การรื้อซากมันเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าตอนนี้คือปิดการจราจรอยู่
แล้วก็ต้องให้ประชาชนไปใช้ทางเลี่ยงก่อนดูกันหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะคือช่วงเช้าเมื่อวานเนี่ยนะทางเจ้าหน้าที่เองนะ
เขาก็มีการเข้าไปเพื่อที่จะรื้อถอนโครงสร้างสะพานทางยกระดับลาดกระบังอ่อนนุช
แต่อุปสรรคเมื่อเช้าวานนี้เนี่ยนะคะก็คือฝนมันตกลงมา
ทีนี้ทางด้านรองประหลัดกรุงเทพมหานครนายนรงเรืองศรี
แล้วทางผู้อำนวยการเขตลาดกระบังนายชัญชยาขำจันทร์เนี่ย
ก็ลงพื้นที่แล้วก็ประเมินรวมถึงวางแผนด้วยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนย้ายโครงสร้าง
ว่าสะพานอ่อนนุษย์ลัดกระบังตรงนี้เนี่ยพอมันพังถล่มลงมา
ใช่ทีนี้เรื่องของการที่จะเคลียร์พื้นที่ผิวการจราจรตรงนั้นมันลำบากนะพี่เบิร์ต
เพราะชิ้นส่วนแต่ละชิ้นมันหนักมากเขาต้องใช้เครนค่ะ
เครนสองตัวที่คุณผู้ชมเห็นตัวฟ้าเขียวนั่นเป็นเครนขนาดใหญ่สองร้อยตัน
เอาเครนตัวนี้มายกชิ้นส่วนใหญ่ขึ้นมาก่อน
แล้วหลังจากนั้นใช้เครนตัวเล็กลงมาขนาดห้าสิบตันเอามาตัดชิ้นส่วน
ตัดตัดเพื่อให้เพื่อให้ชิ้นส่วนมันเล็กลงและง่ายกับการเคลื่อนย้าย
เพราะว่าถ้าเกิดให้เอาเป็นชิ้นส่วนยาวใหญ่หนักเอาไม่ไหวจริง
เมื่อวานนี้เห็นใช้แรงงานคนนะครับไปตัดอยู่แต่มันทำได้ช้าไง
เห็นบอกชิ้นแรกนี่ออกมาเอาตอนหกโมงเช้านะ

ก็ นี่ไง ใช่ค่ะถึงบอกว่ามันไม่ง่ายต้องตัดให้มีชิ้นส่วนขนาดเล็ก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆฮะ
แล้วก็ง่ายกับการเคลื่อนย้ายเน้นย้ำนะให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวัง
เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่ดอมบอกว่าอยู่ตรงหน้าปั๊มใช่ไหม

ก็กลัวเวลาที่แบบมีการตัดชิ้นส่วนถ้าเกิดว่ามันมีพวกเรื่องของประกายไฟ

ใช่ถามว่าใช้เวลานานไหม

คือเขาบอกว่าจะเร่งกู้ซากสะพานภายในเจ็ดวันเมื่อวานนี้
แต่เห็นว่าทางสำนักโยธาธิการก็บอกว่า
ถ้าใช้เวลาได้น้อยสักสามวัน
ก็อยากจะคืนพื้นผิวการจราจร
แล้วก็เพิ่มความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
เพราะฉะนั้นระหว่างนี้คือกำลังเร่งทำงานกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ

สาเหตุเนี่ยเขาบอกว่าก็ต้องรอต้องรอวิเคราะห์ข้อมูลจากหลายส่วนประกอบกัน
มีการนำโดรนขึ้นถ่ายภาพมุมสูงเพิ่มเติม
เอามาวิเคราะห์การเคลื่อนตัวของโครงสร้าง
ร่วมกันกับภาพที่ได้ก่อนหน้านี้
แต่ว่านอกจากนั้นทางด้านอธิการบดี
ของพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
การสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยคาดว่าเหตุการณ์นี้
มันเกิดขึ้นระหว่างการดึงลวด
เพื่อที่จะเชื่อมโครงสร้างสะพานเข้าด้วยกัน
ก็มีแนวโน้มล่ะค่ะว่าอุปกรณ์ตัวยึดสะพาน

ทำให้ลวดที่ใช้ดึงมันสั่นสะเทือนแล้วก็ขาด

แล้วก็เกิดการซุดตัวลงมา
อันนี้เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของ

เพราะว่าเขาก็มีการตอกเสาเข็มลึกถึงชั้นทราย

ไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำฝนซึ่งเป็นน้ำผิวดิน

แต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องสั่งระงับการก่อสร้างแบบไม่มีกำหนด

แล้วก็ต้องถูกต้องตามหลักวิศวกรรมด้วย

เอารถเครนนำสลิงผูกกับโครงเหล็กขนาดใหญ่กับชิ้นส่วนสะพาน
แล้วชุดดับเพลิงต้องคอยฉีดน้ำหล่อเลี้ยงเอาไว้นะ
เพราะอย่างที่บอกเรื่องของประกายไฟอยู่ใกล้ปั๊มอันนี้สำ
คัญน่ะนะคะ ความคืบหน้าทางคดีล่ะตำรวจสนจระเข้น้อยเนี่ยสอบปากคำพยาน
ไปแล้วเจ็ดปาก แล้วติดต่อกับผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยมาให้ปากคำแล้วนะคะ แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ยังต้องเร่งกู้ซากสะพานก่อนยัง
ไม่ได้คุยเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยา
เบื้องต้นรถเสียหายสองคัน
นี่นำเคลื่อนย้ายออกมาได้แล้วคันหนึ่งนะคะ
แล้วก็คนเจ็บที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
อัปเดตยอดเนี่ยล่าสุดก็คือ สิบห้า คน
แล้วยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ยังอยู่ที่สองศพนะคะ
แล้วเรามีคลิปอยากให้ดูจริงคุณผู้ชม
วินาทีเฉียดตาย ของคนที่ขับผ่านไปวันนั้นน่ะโอ้โห

เห็นวินาทีที่มันถล่มลงมาเลยฮะ
ไม่รู้นะ ว่า ขบวนนี้ตอนแรกจะมุ่งหน้าไปไหน โอ้โ ห

หักเข้าโลตัสก่อนเลย เข้าโลตัสลาดกระบังเลยครับ
แล้วดูกระบะคันก่อนหน้า ที่ไปตรงนั้นน่ะ นิดเดียวนะ เออ โอ้โฮ
พอพอเขาเลี้ยวเข้าข้างทางได้นะ

นี่แหละฮะ โอ้คันนั้นก็หวัดเสียว
อัปเดตอีกทีก็คือเจ็บสิบห้าใช่ไหมพี่น้ำแข็ง
ชีวิตสองรายครับนี่คือเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมาสิบกรกฎาคม
นี่คือรถที่ขับมาพอดีครับ
เกือบจะถึงจุดที่ถล่มลงมาแล้วอะ
ถ้าขับเร็วกว่านี้อีกนิดนึงไปถึงแล้วครับจุดนั้นเลยฮะ
มีอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมเป็นกล้องหน้ากระบะสีขาว
นี่คันนี้มานะ ดูทางขวาไว้นะ ครับ
เห็นไหม โอ้โห ลงมาแบบนั้นอะ

เล่าให้ฟังว่าเธอกับสามีไปซื้อของที่
โลตัสนี่แหละจังหวะที่ขับออกมาจากห้างได้

ได้ยินเสียงคลื่นดังสนั่นเลยครับ

ยังมีเศษอยู่เลยอะ สามีเธอพยายามเร่งเครื่องให้พ้นจากแนวคานสะพานที่มันถล่ม ครับ
รถดับพอดีพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ
ต่อหม้อสะพานขนาดใหญ่ก็หล่นลงมาตอนนั้นแหละห่างจากหน้ารถเขานิดเดียว
สามีพาหนีออกจากรถครับทิ้งรถเลยฮะแล้วก็วิ่งเข้าไปในปั๊มน้ำมัน
รถก็จอดทิ้งไว้กลางถนนเลยก็เลยโดนเศษปูนเนี่ยกระเด็นมาโดนเสียหาย
อยู่ที่กระโปรงหน้ารถแบบเมื่อสักครู่ดีว่าเธอกับสามีเนี่ยปลอดภัย
หากเครื่องรถไม่ดับเนี่ย เธออาจจะขับไปต่อและโดนสะพานทับเอาได้นะ
มันดังโบ๊ะข้างหลังน่าจะเป็นช่วงที่เป็นปูนมันแล้วมันดังแล้วเหล็กที่มันไอ้เกี่ยวเกี่ยวกันมันก็ล้มล้มล้มมาอย่างเงี้ย มันล้มตามกันมาไงมันไม่ได้บุ้มทีเดียวนะมันค่อยๆไล่
พอดีรถพี่จะพ้นแต่มันไม่พ้นพี่บอกแฟนว่าเร่งเลยเร่งเลยอะไรอย่างนี้แบบให้ให้พ้นไง
พอดีเครื่องรถพี่ดับครับดับทีนี้ไอ้เสาปูนใหญ่ใหญ่มันล้มมาข้างหน้ารถพี่เลย
อืม แบบบุ้มลงมาแล้วฝุ่นกระจายเลยอะ ถ้าเกิดว่าถ้ารถมันไม่ดับถ้าเราไปต่อพี่
ตาย ตายแล้วพี่พี่คิดว่ายังไงพี่ตายแน่นอน ในใจตอนนั้นนะ ครับ

พี่จำเนียนมีของดีอะไรหรือเปล่า คนเขาอยากรู้เฮ้ยทำไมมันรอดมาได้หวุดหวิดขนาดนั้น ครับ
พี่จำเนียนบอกว่าเธอคล้องหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทครับ
แล้วแล้วสามีพี่อะ สามีพี่จำเนียนเนี่ยมี หลวงปู่ทวดวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตครับ
นี่เอามาให้ดูแบบนี้เลยครับ ครับ
อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นะครับ ค่ะ
ถือว่าเป็นสถาบันวิศวะพูดอย่างนี้ก็ไม่ผิดหรอกใช่ใช่
ก็อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นด้วยอะพี่ อยู่ในพื้นที่ด้วยฉะนั้น
ฉะนั้นด้วยความเป็นสถาบันวิศวกรรม ก็ได้ออกมานะครับ ค่ะ
มาร่วมตรวจสอบวิเคราะห์หาสาเหตุ ที่สะพานยกระดับมันถล่มลงมา
รองศาสตราจารย์คมสันมาลีศรีครับอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
เจ้าคุณทหารและกระบังหรือสจลนำผู้เชี่ยวชาญมาเลยจากภาควิชาวิศวกรรมโยธา
มาตรงเป๊ะเลยคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับไปตรวจสอบข้อได้จริงซิในที่เกิดเหตุ
ซึ่งท่านอธิการบดีระบุว่าถ้ามองด้วยสายตาคาดการณ์ด้วยสายตาก่อนเลยนะ
คาดว่ามีหลายสาเหตุเช่นนะครับโครงเหล็กยึดต่อหม้อมันเอียง
แล้วล้มล้มแล้วเคลื่อนตัวจนกระทั่งไอ้เหล็กสีฟ้าเนี่ยโครงเหล็กสีฟ้า
หรือเป็นไปได้ว่าอาจจะมีลวดเส้นใดเส้นหนึ่งขาดแล้วเกิดแรงสั่นไหว
สั่นไหวปั๊บทำให้ตัวร้อยคานคอนกรีตมันสะบัดแล้วพลิกพลิกแล้วหักลงมาตกลงมาคุณผู้ชม
ทำให้โครงสร้างคานที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนี่ยนะครับมันก็ถล่มตามตามกันลงมา
แต่อย่างไรก็ตามจะต้องตรวจสอบโครงสร้างอย่างละเอียดด้วยหลักการทางวิศวกรรมศาสตร์ครับ
มันต้องมีการตรวจสอบโดยละเอียดอีกทีอันนี้เป็นแค่ประมวลจากข้อมูลพื้นฐานที่เกิดขึ้นนะครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกอันนี้แหละต้องต้องปู๊บให้ได้ถ้าเราปู๊บได้แล้วเราถึงจะสามารถที่จะขบวนการก่อสร้างถึงจะเริ่มได้
เพราะว่าเราต้องเน้นถึงความปลอดภัยเป็นเป็นสำคัญที่สุดนะครับ
ขณะที่ทีมวิศวกรโครงสร้างจากสมาคมวิศวกรแห่งประเทศไทย
เขาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเหมือนกันระบุว่าต้องกลับไปตรวจสอบแบบการก่อสร้างว่าถูกต้องตามหลักวิศวกรรมหรือไม่
สำหรับกรณีวิบัติของสะพานลักษณะนี้เขาใช้คำนี้นะนะครับ
มักจะมีจุดเริ่มที่จุดใดจุดหนึ่งแล้วลุกลามไปสู่จุดอื่น
คล้ายการล้มของโดมิโน่น่ะ นะซึ่งการวิเคราะห์สาเหตุในเชิงลึกจะต้องตรวจสอบแบบก่อสร้าง
การออกแบบการคำนวณระหว่างการก่อสร้างขั้นตอนการทำงานคุณภาพของวัสดุที่ใช้ก่อสร้าง
ถึงจะระบุสาเหตุที่แท้จริงได้เราคงยังต้องรอสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับ